ดูอีกเรื่องหนึ่งบ้างนะคะเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นเหตุสะเทือนขวัญค่ะ
ไปเจอศพเด็กหญิงวัยห้าขวบถูกฆ่าโหดเชื่อดคอด้วย
ทางตำรวจกาญจนบุรีตอนนี้กำลังเร่งไล่ล่าเบ้นท่ากระดานอยู่นะคะ
เพราะว่าตกเป็นผู้ต้องสงสัยว่าจะก่อเหตุ
โดยหลังจากที่ฆ่าเชื่อดคอเด็กแล้วเนี่ยยังนำศพใส่ถุงปุ๋ยอำพรางทิ้งไว้ที่เบาะเกอะร้าง
หลังวงจรปิดร้านค้าบริเวณใกล้เคียงจุดเกิดเหตุบันทึกภาพเอาไว้ได้
โดยพลตำรวจตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมคณะ ลงพื้นที่สภศรีส
ด เพื่อตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานในที่เกิดเหตุค่ะ
หลังจากพบศพเด็กหญิงอายุห้าขวบ
เสียชีวิตในลักษณะที่ถูกห่อนำศพใส่ไว้ในถุงปุ๋ย
ซุกซ่อนไว้ในบ่อเกลอะบริเวณหลังบ้านร้างซอย แปด หมู่ หนึ่ง ตำบลท่ากระดาน
แล้วก็ได้เดินตรวจสอบห้องพักที่อยู่ใกล้บ่อเกลอะ
ด้านหน้ามีกองถุงปุ๋ยสีเขียวเหมือนกับที่คนร้ายใช้ห่อศพกองอยู่เกือบสิบใบค่ะ
จากนั้นก็พูดคุยกับแม่ของนายอนุสรสายพินหรือว่าเบ้นท่ากระดานเนี่ยนะคะอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องสงสัยทางตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่
ผู้เป็นแม่เนี่ยก็เล่าบอกว่าเมื่อวานนี้ช่วงประมาณ สิบแปดนาฬิกา
ทราบว่าเด็กหญิงหายตัวไปชาวบ้านก็เลยช่วยกันค้นหาจนเจอศพ
ส่วนในเบ้นบุตรชายเนี่ยตอนกลางวันก็อยู่ที่บ้านกับน้องสาวและออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงบ่าย
จนถึงขณะนี้ยังไม่พบตัวนะคะ
ตามปกติแล้วครอบครัวของเด็กผู้ตายจะมาไปมาหาสู่กันเป็นประจำเพราะว่าก็เป็นเครือญาติกันด้วย
ก็เลยอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวบุตรชายให้หน่อยจะได้มาสอบถามข้อเท็จจริง
ส่วนประวัติของนายเบ้นเนี่ยแม่เขาก็เล่าบอกว่ามีประวัติเกี่ยวข้องกับการสูบกัญชาจนมีผลต่อสมองค่ะ
เขาจะมีอาการซึมไม่ค่อยสูงสิงกับใครและยังชอบพูดคนเดียวด้วย
ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีคำรณเปิดเผยว่าผลการชนะสูตรพลิกศพสภาพศพไม่มีร่องรอยถูกทำร้าย
จากแผลที่น่าจะเกิดจากของมีคมบริเวณลำคอยาวประมาณ แปด เซนติเมตร
เบื้องต้นอยู่ระหว่างติดตามตัวในเบนซ์ผู้ต้องสงสัยที่พยานเห็นว่าอยู่กับเด็กหญิงเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาวันนี้ก่อนจะหายตัวไปค่ะ
ซึ่งล่าสุดทางตำรวจสืบสวนก็ได้หลักฐานภาพจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดของร้านค้าที่ใกล้กับจุดเกิดเหตุด้วย
โดยพบในเบ้นเดินเท้าผ่านหน้าร้านค้าไปเมื่อบ่ายวันนี้
และยังมีรายงานเพิ่มเติมนะคะว่านายเบ้นติดต่อมาหาพี่ชาย บอกว่าเขาอยู่กับเพื่อนที่เขากระทะตำบลท่ากระดาน
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ก็จะเร่งติดตามตัวต่อไปค่ะ ครับ